เยาวชนชายอายุสิบหกปีเท่านั้นเองนะคะ
ก่อเหตุชิงทรัพย์คุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปี
พอชิงทรัพย์เสร็จเรียบร้อยฆ่าคุณยายด้วย
ลากศพคุณยายไปทิ้งนะคะที่ไร่ข้าวโพด

ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมทำไปทำไมเอาเงินไปทำอะไร
เขาบอกเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วก็เอาไปกินเหล้าค่ะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยนะคะเขาเคยมีประวัติ
เกี่ยวกับลักเล็กขโมยน้อยพ้นโทษมาไม่นานด้วย
แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำกันอีกเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่
นิติเวชโรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ลูกชายลูกสาวแล้วก็ญาติญาติของนางเหมือนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณยายที่อายุเจ็ดสิบแปดปี เดินทางมารับศพ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวค่ะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุญาติญาติทุกคนอยากให้จับตัว คนร้ายเนี่ย
ซึ่งเป็นเยาวชนไปประหารชีวิตเลย
ติดคุกคงไม่พอแล้วญาติบอกแบบนี้
เพราะการกระทำมันโหดร้าย
ลักเล็กขโมยน้อยที่บ้านแม่เป็นประจำ
ทั้งเงินทั้งไก่ทั้งสิ่งของค่ะ
ไปเอาตังค์คนแก่มาก็มาแบ่งแบ่งให้แม่มาให้แม่แม่ก็ให้หลานไป
เพิ่งออกไปก็เด็กคนนี้ก็เข้ามาเกิดเหตุเลย

เพราะว่าพอเขาได้ตังค์จากแม่ไปแล้ว
เขาก็ไปซื้อโทรศัพท์ที่จากตำรวจเปิดกล้องดู
ร้อยทั้งร้อยพันทั้งพันมีแต่คนสั่งให้ประหาร
เอาไว้ออกมาก็ต้องก่อแบบนี้อีก
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
ห่างจากบ้านผู้ตายนิดเดียวคือเป็นเพื่อนบ้านกัน
เพราะห่างกันแค่ร้อยเมตร
ไปพูดคุยกับญาติถามหลานคนนี้เป็นยังไง
เขาบอกว่าหลานคนนี้พ่อแม่แยกทางกันอยู่ตั้งแต่เด็ก

คือยายอายุเก้าสิบปีตอนนั้นที่เด็กมาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือพ้นโทษมาเดือนกว่า
นิสัยดื้อมากญาติบอกสอนไม่เคยจำลักเล็กขโมยน้อย
แต่พอรู้ว่ามาก่อเหตุถึงขั้นฆ่าคนตายญาติรับไม่ได้เลย

อายุน้อยแค่นี้เองนะคะอยากให้ตำรวจจัดการเต็มที่ค่ะ ทีแรกก็ทีเล็กทีน้อย ต่อมามันก็เอาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ไม่รู้จะว่า
ยังไงสอนเท่าไรก็ไม่ฟังทั้งลุงทั้งป้าเขาก็ไม่เอาอะไรแล้ว เขาไม่อียังขังขอแล้วเอาไม่อยู่ โอ้โห เนี่ยญาติบอกเอาไม่อยู่
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเยาวชนอายุ สิบหก ปี
รายนี้ออกจากสถานพินิษฐ์ไม่นานค่ะ
คดีรักทรัพย์ธันวาคมปีที่แล้วเอง
วัยเด็กตอนเรียนอยู่ปสี่เคยชกต่อยกับเพื่อน
แต่สู้ไม่ได้ก็เลยใช้ก้อนหินทุบ

ปสี่นะ อืม ปสี่ปสี่ นอกจากนี้นะคะ
เคยขโมยรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นในตลาดแถวบ้านด้วย
ถูกจับได้แล้วก็ถูกคนรุมทำร้าย
แต่ก็ไม่เห็นเข็ดหลาบก็ยังลักเล็กขโมยน้อยมาเรื่อย

ก่อนจะส่งตัวสถานพินิษฐ์กลับเข้าไปอีกครั้งเลย
จังหวัดพิศนุโลกเนื่องจากยังเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี
แต่ว่ามีหลายคนเรียกร้องนะถึงกระแสเกี่ยวกับการก่อเหตุของเยาวชนว่าบางครั้งเนี่ย
สิ่งที่เขากระทำมันโหดร้ายเกินไปยังจะใช้กฎหมายเยาวชนอยู่ไหม

แล้วก่อเหตุก็หนักขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกัน นะคะ ใช่ครับ